ร้อนแบบนี้แน่นอนว่าเป็นสัญญาแล้วล่ะว่าเราเข้าสู่ฤดูร้อนกันแบบเต็มตัวแล้ว

เสื้อผ้าของเราก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามอากาศด้วยเหมือนกันนะคะ

ได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการออกแบบเสื้อผ้าให้เก๋

วันนี้บันเทิงไทยรัฐสุดสัปดาห์จะพาคุณผู้ชมไปอัปเดต
เทรนด์แฟชั่นกันหน่อยกับบรรดากูรูแล้วก็เซลปชื่อดัง

เสื้ออัศวาสก็จะบอกว่ามันร้อนแรงในแบบฉบับของตัวเอง
คือมันไม่ได้เป็นสาวแบบเปรี้ยวซ่าอยู่แล้ว

มันดูสดใสดูเบาดูสบายขึ้นนะครับ
สีสันที่ใช้มันก็ดูเป็นสีที่เป็นสีค่อนข้างจะเป็นขาวน้ำเงินอะไรอย่างนี้
ดูแล้วคิดถึงการไปเที่ยวอะไรที่มันดูบรรยากาศสบายอย่างทะเลอะไรอย่างนี้เป็นต้นครับ

แต่สีที่จะโดดเด่นเป็นพิเศษในปีนี้น่าจะเป็นสีเชิงพาสเทลหรือสีลูกกวาดนะครับ
นอกจากนั้นลวดลายที่มันสนุกอย่างเช่นลวดลายป่าใบเขียวเนี่ยดูจะได้รับความนิยมมาก
แล้วก็ลายผลไม้ที่มันสนุกก็เช่นเดียวกันก็จะรับความนิยมเช่นเดียวกันครับ

คือการเอาเชิงลูกไม้มาตัดต่อแล้วก็ทำให้มันกลายเป็นชิ้นงานขึ้นมาเป็นชิ้นเสือชิ้นกางเกงอะไรอย่างนี้

แล้วก็เก็บคือเดี๋ยวนี้ชุดว่ายน้ำมันมีหลายแบบมาก
ที่แบบว่าช่วยเก็บช่วยอะไรอย่างนี้มีเยอะแยะเลยค่ะ
แล้วก็เป็นแบบว่ากางเกงก็มีเดี๋ยวนี้ต้องต้อง

ถ้าลงปกจะเป็นชุดที่เรียบร้อย

ก็จริงก็มีบ้างแล้วแต่คอนเซ็ปต์มากกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่ก็ถ้าเป็นโอกาสที่ดีเราก็ยินดีมากค่ะ

คือก็ไม่ได้ดูแบบเซ็กซี่มากเกินไป
แบบเปรี้ยวหวานน่ารักดีนะคะ
ก็มีสงการพระประแดงด้วยถ้าร้อนนี่ดูแฟชั่นเมื่อสักครู่นี้
จะได้แบบว่าอินเทรนด์กับเขาด้วยนะคะ
ใส่แล้วให้ความรู้สึกว่าเหมือนอยู่ริมทะเลอะไรแบบนี้
ส่วนของคุณเจนสุดาเนี่ยเขาก็บอกว่าขอแบบฟรุ้งฟริ้ง
เสื้อผ้าแบบเบาสบายหน่อยเนี่ยเดี๋ยวเลิกรายการแล้ว